แล้วก็ช่วงนี้เราก็จะมีสรุปด้วยว่า
นักศัตริย์ไหนโดดเด่นเรื่องอะไรกันบ้าง

โดยภาพรวมของคนที่เกิดปีวอกในสัปดาห์เนี่ย
ค่อนข้างจะชิลๆเรื่อยๆสบายๆนะครับ

มีเวลามันไปทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์ให้บ่อยนิดนึง

จะต้องเจอกับปัญหาบางอย่างแล้วเหมือนกัน

ขอให้ระวังตัวเองในวันที่สองกุมภาพันธ์
เพราะว่าเป็นวันชงของคนที่เกิดปีวอกครับ

วันชงของคนเกิดปีวอกใช่

ดูปุ๊บพรุ่งนี้ระวังเลยแล้วกัน
ดูเสร็จไปทำบุญกันเลยเนาะ

พื้นฐานดวงก็ยังคงเขาเรียกว่านิ่ง

แล้วก็ไม่มีความบูหวาอะไรมากเท่าที่ควร

กำลังจะขับเคลื่อนบางคนบางคนเนี่ย
ก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าดวงยังไม่ค่อยมีอะไรมาก

นะครับแต่ของคนของคนที่เกิดปีละกาเนี่ย

ขอให้ทำวันเขาเรียกว่าเรื่องสำคัญนะครับ
ในวันที่หนึ่งวันที่สี่

ภาพันธ์ หนึ่ง สี่ ห้า กุมภา
คนรากาจะทำอะไรเรื่องสำคัญทำ
อ้อนสามีไปอะไรก็ว่ากันไป

ทุกวันค่ะพี่หมอทุกวันคือวันสำคัญของสามีเรา

มีเกณฑ์ที่จะได้รับเรื่องของการงาน

แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วย
แล้วก็รวมทั้งมีงานใหม่จุกจิกเข้ามาด้วย
งานจ๊อปอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจจะไม่ใช่งานใหญ่อะไร ดูแล้ววิเคราะห์โดยภาพ

จุกจิกงานใหญ่นี้ต้องรออีกนิดนึงฮะ ต้องรออีกนิดนึง ค่ะ รับจ็อบไปก่อน งานจุกจุกจิกจิกงานพาร์ทไทม์อะไรว่าไป

ไปดูงานเล็กน้อยต่างประเทศก็ถือโอกาสเที่ยวไปเลยอยากไปด้วย

ครับเพราะว่าเดินทางไกลด้วย อ่า ใช่ชอบ ใช่ จะไปกับเขาทุกที่เลยใช่ไหม

ของคนที่เกิดปีกุลนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ

ในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความรัก

หน้าตาใหม่ให้มาได้รู้จักด้วย

นี่ไงแอร์กลับมาปีกุลอีกทีดีกว่า

ฉันก็จะเงี้ยหูฟังคุณไปด้วย

มีปีเถาะปีมาแม่ปีกุลแล้วก็ปีขาน

การที่เราหาคนที่ปีสมพงษ์กันเนี่ย

บางทีมองปลาปั๊บอ่าโอเคเข้าใจเก็ตแล้ว
แต่บางคนมองแล้วมองอีกพูดแล้วพูดอีก

นะเอาใหม่สิคะเดี๋ยวต้องจด

มาถึงประเด็นโหราแซ่บของเราดีกว่านะคะ
เพราะว่าหัวข้อวันนี้มันแซ่บเวอร์ค่ะ

อยากจะรู้จริงอะพี่หมอโจ้ค่ะว่า

ในช่วงนี้ที่เก็บเงินไม่อยู่

มันก็ไม่ค่อยแซ่บนะมันเครียดมากกว่า มันเครียด

คือระวังตัวไว้บางทีเนี่ยมันเกิดจาก

ปีที่ จะเก็บเงินไม่อยู่นะฮะ

ปีแรกคือปีฉลูครับ

ไม่เหนื่อยเรื่องตัวเองก็ต้องเหนื่อยเรื่องชาวบ้าน

ถ้าไม่คุมตัวเองใจอ่อนขึ้นมาปั๊บ

ฉันมีเพื่อนคนไหนเป็นคนปีฉลูบ้าง

จะไปตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จขอตังค์
ไม่ใช่ละปุ๋ยไม่ดีสงสารเขา
แล้วก็อีกปีหนึ่ง ปีวอกครับ สาเหตุ ปีหนึ่งคือ ปีวอก ไม่นะ

เพราะว่าปีวอกเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตามหลักของภาษาจีนถือว่าเป็นเดือนขาน
เป็นเดือนขานที่ชงกับปีว่าเพราะฉะนั้นคุณจะมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เก็บไม่อยู่เหมือนกัน
ฟังแล้วนะคะปีฉลูปีวอกก็ต้องพยายามเก็บอะ
เวลาใช้เงินก็ขอให้มีเหตุผลมีสติกันด้วยแล้วกัน
คือบางคนเนี่ยต้องบอกว่ามีสติมีอะไรเก็บก็จริงแต่ว่ามันต้องมีเรื่องให้จ่ายอย่าง

อย่างสองปีนี้ผมบอกได้เลยว่าอย่างปีฉลูกับปีวอกเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้
ต่อให้คุณเก็บคุณยังไงสุดท้ายก็ต้อง ก็ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายก็เอาเป็นว่า
เป็นว่าลำดับความสำคัญแล้วกัน

มากเลยนะคะ ยินดีครับสวัสดีครับ

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากอัปเดตแล้วแบบฟังไม่ทัน
อยากฟังรัวเนี่ยนะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของดวงกันไปแล้ว
สำหรับสาวที่บางคนไหลตกหลังค่อมแก้ไม่ได้เนี่ย
ช่วงหน้าเราจะมีท่าทางบางอย่างมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ